เป็นส่วนที่อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าฝั่งซ้ายแม่น้ำภาชี สี่สิบเอ็ด ไร่ หนึ่งงาน ห้าสิบเก้า ตารางวา
แล้วก็อยู่ในเขตป่าตามพระราชบัญญัติป่าไม้พศสองสี่แปดสี่ สี่ไร่หนึ่ง สามงานแปดสิบเอ็ดตารางวา
ซึ่งตรงนี้ก็มีข้อมูลเชื่อมโยงนะครับว่าในพื้นที่บางส่วน
ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้ที่ครอบครองฟาร์มไก่เขาสนสองนะครับ
ซึ่งตอนนี้เราก็มีเอกสารหลักฐานที่ ชี้ชัดไปได้ว่า เชื่อมโยง
ก็เป็นที่มาที่ไปของการที่จะต้องมีการ แจ้งข้อกล่าวหา
ขอให้สื่อมวลชนถ่ายนี่ไว้ดีๆนะครับ ที่สีเหลืองๆนี้นะครับ
ท่านตรีบอกว่าเป็นพื้นที่หกร้อยไร่ ที่เป็นปัญหาที่ฟ้องร้องกันอยู่นี้นะครับ
ที่สีเหลืองตามสเกลอันนี้นะครับหนึ่งต่อสี่แสนนั้น ผมพูดได้เลยนะฮะ
ในทางที่ผมจบวิศวะและเคยเรียนด้านนี้มาว่า พื้นที่ตามสีเหลืองที่ท่านรัฐมนตรี รับแล้วว่าใช่
เป็นพื้นที่หกร้อยไร่ผมมีอยู่นะ
สิ่งนี้จะเป็นหลักฐานสำคัญที่จะพิสูจน์ว่า พื้นที่สีเหลืองนี้ในสายตาของผมในสเกลอย่างนี้หนึ่งต่อสี่แสนนะครับ
ผมคิดว่าเป็นหมื่นหมื่นไร่ครับ ไม่ใช่แค่หกร้อยไร่ครับ เอาสเกลนี้ไปดูครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ข่าวนี้เนี่ยเป็นข่าวที่คนรอข้ามสัปดาห์มานะคะ
เพราะว่าจริงแล้วมีข้อสรุปจากกรมป่าไม้ตั้งแต่ในการเดินลงพื้นที่รอบแรกนะคะ
แต่ว่ากรมป่าไม้ก็ให้เหตุผลว่า
ก็ให้พื้นที่คุณปรินาได้ชี้แจงก็ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้นะคะ
แล้วก็มีการลงพื้นที่พร้อมกันกับสปกรนะคะ
สำนักงานที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องการจัดสรรที่ดินเกษตรกรรมนี่แหละนะคะ
แล้วพอลงพื้นที่มาอีกเนี่ยนะคะปลายสัปดาห์ที่แล้ว
ทางกรมป่าไม้ก็ไม่ได้เปลี่ยนไปจากในรอบแรกที่ให้ข่าวนะคะ
กรมป่าไม้ก็ยังยืนยันว่าพื้นที่ของคุณปรินานั้น
อาจจะใช้อาจจะใช้คำชาวบ้านนะคะเดี๋ยวต้องไปเถียงกันอีกว่าของคุณปรินาหรือเปล่า
คือพื้นที่ตรงที่เป็นปัญหาอยู่นั้นเนี่ยนะคะมีการบุกรุกนะคะ
ไม่ว่าจะผิดกฎหมายป่าสงวนหรือผิดกฎหมายป่าไม้ก็แล้วแต่ สี่สิบหก ไร่กว่า
เดี๋ยวฉันเอา เอาตัวเลขรวมนะคะสี่สิบหกไร่กว่าก็ยังคงยืนยันเหมือนเดิมสำหรับกรมป่าไม้
แล้วก็รอในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาจนกระทั่งวันนี้มีการแถลงข่าว
ทีนี้ข่าวก็ว่าใหญ่อยู่แล้วนะคะเพราะว่ากรมป่าไม้ก็บอกเอาไว้บอกว่า
แถลงข่าวเสร็จก็ดำเนินเรื่องต่อเลยก็จะมีการแจ้งความดำเนินคดีกันต่อไปนะคะ
แต่ทีนี้ระหว่างแถลงข่าวค่ะคุณปรินาไม่ได้ไปหรอกค่ะ
แต่ว่าอดีตรัฐมนตรีทวีไกรคุปคุณพ่อคุณปรินาไปที่แถลงข่าวก็รอกันสิคะ
นักข่าวว่าโอ้โห คุณทวีไกรคุปมาเองนะคะแล้วเอ๊ะมาจะมาเพื่ออะไร
ท่านก็บอกว่าท่านจะไปฟังแต่ทีนี้นี่แหละค่ะจังหวะภาพต่างที่เกิดขึ้นค่ะ
แล้วก็เรื่องของการชี้แจงของอดีตรัฐมนตรีคือคุณพ่อคุณปรินาเนี่ยนะคะ
ก็มีหลายต่อหลายจุดที่ก็ อาจจะต้องไปสู้กันเมื่อเป็นคดีแล้วนะคะ
ว่าตกลงแล้วความมั่นใจของครอบครัวไกรคุบในการอธิบายพื้นที่
การได้มาของพื้นที่ขนาดของพื้นที่กับสิ่งที่กรมป่าไม้ยืนยัน
ว่าจะดำเนินคดีแน่เพราะว่าบุกลุกป่าเนี่ยนะคะ
ตกลงข้อสรุปจะเป็นอย่างไรแล้วช็อตนี้ก็เป็นช็อตของวันนี้เลยนะคะ
ว่าคนก็แซวกันเยอะทีนี้อย่างไรก็แล้วแต่ค่ะ
เราจะคุยเรื่องหลักก็คือเรื่องของเนื้อหาคดีกัน
ว่าตกลงแล้วที่มาที่ไปของคดีเป็นอย่างไร ชี้แจงแบบนี้นะคะ
ทางทีมงานวันนี้นะคะเช่นเคยค่ะเราก็ได้คุยกับ
ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์ของคุณปรินาไกรคุปนะคะแต่ว่าไม่ได้คุยกับตัวคุณเอ๋เองนะคะ
เป็นการคุยผ่านเลขาส่วนตัวก็ขอสัมภาษณ์เรื่องนี้นะคะ
ก็ยังบอกว่าไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์เรื่องที่ดินก็จะเห็นว่าเป็นทนายความนะคะ
ที่เป็นคนให้ข่าวในช่วงวันนี้นะคะนอกเหนือจากนั้นค่ะ
ทางทีมงานเราก็ได้ติดต่อไปที่ปปชเพราะว่าปปชก็มีประเด็น
หลังจากที่คนก็ตั้งคำถามกันว่าตกลงแล้วที่ดินจากพันเจ็ดกว่า
มาเหลือลดลงมาตั้งเป็นพันไร่เนี่ยนะคะ แค่ผิดพลาด
แจ้งผิดพลาดเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อมูลได้แบบนั้นเลย
หรือเราก็เลยติดต่อปปชท่านเลขาปปชรับนะคะ
วันนี้เราก็เลยจะคุยกับคนที่ทุกคนน่าจะอยากคุยที่สุดในวันนี้
คนหนึ่งนะคะอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์
แล้วก็เคยเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะ
ในพื้นที่ทราบกันดีสสราชบุรีเจ็ดสมัยค่ะ

แหมวันนี้แต่ละข่าวนี้พูดถึงแต่ท่านทั้งนั้นเลยนะคะ
ทราบไหมคะว่าวันนี้คนตามหาตัวกันเยอะมากเลยค่ะ
ก็มีโทรศัพท์จากผู้สื่อข่าวทั้งทีวีเกือบทุกช่อง

อยากจะให้มาออกรายการอยากจะทราบ ค่ะ
ผมก็บอกไปตรงกันทุกคนว่า
ผมยังไม่อยากจะพูดอะไร
เพราะถ้าพูดตอนนี้ไปตอนนี้กำลังสอบสวนอยู่
ถ้าพูดอะไรไปตอนนี้เหมือนกับไม่อยากให้สังคมมองว่า
หรือเจ้าที่มองว่าผมไปกดดัน นะครับ
จึงได้บอกว่าผมจะออก
ให้เสร็จซะก่อนนะผมจะออกรายการพร้อมกันเลย ค่ะ
วันนี้ความจริงไม่ได้ตั้งใจจะไป ที่กรมป่าไม้หรอก

อธิบดีป่าไม้เนี่ยจะว่าอย่างไร
แล้วนำมาวิเคราะห์ว่าควรจะออกได้แล้วหรือยัง
แต่ก็มีผู้สื่อข่าวเนี่ยโทรมาเกือบจะทุกนาที
อยากจะถามว่าอะไรเป็นอะไร
ผมก็พูดไปเหมือนเดิมอย่างที่พูดนี้
จนกระทั่งเศร้าซี่เหลือเกินเลยอยากนั้นมากเลย

รับปั๊บนั้นโครมบางทีก็รอสายเราอีก ค่ะ
เราจึง ที่คิดว่า จะเราไม่คิดจะไปที่กรมป่าไม้หรอก
ก็เลยตัดสินใจว่าเอาแหละ
รอป่าไม้พูดเนี่ยก็จะรู้ทางไลน์
ตัดสินใจไปที่กรมป่าไม้

ตอนที่ไปกรมป่าไม้เนี่ยนะคะ

จะไปฟังแถลงข่าว ไม่ทราบหรอกเอาไม่ทราบด้วย

เขาไม่อยากให้ผมเนี่ยมาแถลงอะไร

แต่เขาก็ไม่อยากให้มาให้อยู่เฉย แล้วแล้วคุณปรินาบอกคุณทวีไหมคะ
คุณปรินาจะออกมาพูดเรื่องนี้เองเมื่อไหร่อะค่ะ อ๋อ แค่ไม่อยากให้คุณพ่อพูด เรื่องนี้ ไม่ได้บอกเลย ฮะ ครับ
แล้วเขาปิดปิดโทรศัพท์ปิดโทรศัพท์ตอนหลังเลย

ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนู้นที่
ที่ท่านทวีบอกว่าติดต่อคุณปารินาไม่ได้

เขาบอกมาตั้งแต่เริ่มมีเรื่องแล้ว ค่ะ
นะฮะ ก็ด้วยเหตุผลที่พูดมานี่แหละนะ

ไปกดดันสังคม แล้วก็ไป
ดดันเจ้าที่เขาเราจึงโดย

ค่อยพูดมา นะ ค่ะ ตอนตอนที่ได้คุยกันค่ะ

ตัวเองเนี่ยเมื่อไหร่คะ ยังไง

ยังไม่ได้บอก โอ้ไม่บอกเลยคือผมจะอยู่

ทรงไทยที่ริมแม่น้ำแม่กลองที่ภู

ที่ฟาร์มไก่ ไอ้ผมก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งของเขา ค่ะ

อยู่ อยู่คนที่กัน
ก็ได้ ทีนี้เอาเรื่องเมื่อ
เช้าก่อนค่ะเมื่อเช้าคนก็ดูว่า
รัฐมนตรีไปเองเลย

ระหว่างที่อธิบดีป่าไม้

ชี้แจงกันอยู่จำ

ที่ไปคว้าไมโครโฟนมา
คือมีคนก็
ถามประเด็นว่าที่ตรงนี้

นะฮะ นะฮะผมความจริงอยากจะ ค่ะ
ฟังเฉยๆไม่อยากจะพูดเลย นะฮะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
ก็ตอบต่อไป ผมก็เลย ไม่เคยไม่

จากไปฟังเฉย นะฮะเพราะค่ะ ค่ะ

อย่างนั้นเลย ไม่เคยคิดจะพูดจะถามด้วย ค่ะ

อย่างเงี้ยนะ ผมก็เลยพอดีผมเอานี่ไปด้วย อ่า

จังหวะนี้อะจังหวะที่ไปคว้า

ที่โต๊ะเออมีคนมาให้ผมมาให้
ผมนะฮะตอนแรกผมยืนพูด
ปากเปล่ามีคนมาให้นะฮะ ทีนี้แล้ว

ทั้งวันเลยค่ะคือจังหวะ

อย่างนี้นะ นะฮะผมยืนพูด

ให้นะฮะผมเอามาลอยมา
ให้นะฮะนี่ไม่มีภาพตรงนี้นี่
นะฮะผมก็พูดที่ไมลอยนะฮะบอก
ว่า อ่าเนี่ยแผนที่นี่นะมา
ตราส่วนหนึ่ง หนึ่งต่อสี่แสนนะฮะ ใช่ นะฮะ กำลังอธิบายอยู่
คนก็เอามาลอยมาให้ผม นะฮะ ค่ะ จังหวะนี้ค่ะจังหวะนี้ค่ะจังหวะนี้
จังหวะนี้ อ๋ออันนั้นนั่นแหละ

เดี๋ยวลองย้อนดู ผมไม่พูดผมไม่พูดด้วยปากเปล่า
ตอนแรกนะบอกว่าท่านดีครับนะฮะ ผม

ท่านส่งให้ผมท่านส่งให้ผม
ตั้งแต่เริ่มมีเรื่องแล้ว
ไฟฟ้าเลย ผมพูดด้วยปากเปล่า ค่ะค่ะ
ภายใน นะเมื่อกี้ผมพูดเปล่า

ในผู้เรื่องที่ปรีนะ ว่าผม
อยากจะทราบว่าแนวเขตป่า
สงวนนะครับนะฮะมาตราหนึ่งต่อ

ตรงไหนและที่ที่เป็นปัญ
หาหกร้อยไร่เนี่ยอยู่ตรงไหนครับ

ท่านส่งมาให้ผมนะครับ พูดปาก

แย่งไหมไม่ใช่ โอ้ยนี่เข้าใจผิดเลย ไม่ใช่นะ

ทำผมด้วยอีกทีครับขอเมื่อกี้อีกทีครับ
ภาพเมื่อกี้เอาเอาอีกเหรอคะ
ตั้งแต่เริ่มมีเรื่องแล้ว

ใช่ไหมนะฮะเข้าใจไหม นะฮะ คือคือ

ไม่หรอกท่านพูดจะจบแล้ว

มีจังหวะดึงมานิดนึง ไม่ไม่รู้สึก ไม่เลยไม่เลย ไม่เลยผมอ้ามไปผม

ท่านก็ส่งให้ผม ไม่ใช่ไปแย่งไมค์

เอาจุดเล็กน้อยเนี่ยมาให้เห็นว่าเราเนี่ยเลวมาก
ไม่มีมารยาทผมไม่อยากจะพูดเลย
ค่ะ นะท่านก็ตอบตอบหมดแล้วแหละไม่รู้จะอะไร
ผมก็ถามท่านว่านะ
อยู่ตรงไหนยังไงยังไงนะฮะนะฮะเข้าใจไหม

มีคนชี้ว่าตรงนี้ตรงนี้นะฮะ
เข้าใจไหมฮะไม่ได้ไปแย่งไมค์
กำลังจะบอกว่าคือที่ต้องถามประเด็นนี้ก่อน

ทีนี้มาต่อค่ะ
ทีนี้สิ่งที่ต้องการจะไปบอก

อัตราส่วนที่ไม่เท่ากันทำให้พื้นที่

ล้านไล่มีอยู่แค่นี้

ตอนนี้เอาต่อไปเมื่อกี้นี้นะ

แล้วท่านก็ชี้นี่ผมก็
ไม่ได้ไม่ได้ไมค์ก็อยู่ที่ผมเนี่ยนะ

ว่าที่ของผมตรงนี้นะ

เนี่ยจะเป็นจะเป็นอันหนึ่งเลยว่าที่ท่านชี้มาเนี่ยมันไม่ใช่หกร้อยไร่หรอก
ในสเกลตามสเกลหนึ่งต่อสี่แสนเนี่ยนะ มันเป็นหมื่นหมื่นไร่ ไม่ใช่หกร้อยไร่
คือมันไม่มันไม่ถูกตามที่หกร้อยไร่หรอก มันไม่สามารถจะชี้ได้
มันเหมือนกับจุดแค่จุดดอทนั่นเองเนี่ยคือหกร้อยไร่
คือรัฐมนตรีคุณทวีกำลังจะบอกอธิบดีว่าการใช้อัตราส่วนที่ต่างกัน
ทำให้พิสูจน์พื้นที่จริงไม่ได้
ไอ้ตรงที่ชี้นั่นน่ะมันเป็นหมื่นไร่ไม่ใช่แค่หกร้อยไร่
ผมถามว่าที่ของผมตรงไหน อันนั้นนะฮะ

กำลังจะบอกว่าคือสิ่งที่เขาไปเดินด้วยกันลงพื้นที่กันมาเนี่ย

แต่มันเป็นไปยากที่จะถูกต้อง

เขาไปคือละเอียดเลยนะคะเขาทำตั้งหลายรอบนะคะ

แต่ในสเกลสเกลตัวนี้นะฮะ มัน
มันยากมากที่จะ
ที่จะตรงเปี้ยหกร้อยไร่ตามสเกลหนึ่งต่อสี่แสนอันนี้
เอาอย่างนี้ดิฉันถามคุณทวีเพิ่มค่ะ
ตกลงที่ดินที่เรากำลังคุยกัน
เราคุยถึงที่ดินกี่ไร่กันคะเนี่ย
นะฮะ ที่แจ้งข้อหานะฮะ
คือสี่สิบหกไร่
ตอนนี้สี่สิบหกไร่เนี่ยนะฮะ
ผมก็นึกสงสัยเหมือนกันว่า
ที่เป็นสิบสิบล้านไร่ที่จะมอบให้
และมอบสอบประกอบไปแล้วเนี่ย นะฮะ
นะฮะ และไอ้ที่ สี่สิบหก ไร่ที่ไม่มอบให้เนี่ย
แล้วเจอด้วยว่าแม้กระทั่งสี่ไร่ก็อยู่ในเขตของป่า
ไอ้สี่สิบเอ็ดไร่อยู่ในเขตของป่าสงวนเนี่ย
โอ้โห มันเป็นจุดนิดนึงก็

แล้วทำไมไอ้ตอนเขต
ไอ้เนี่ยเขาเพิ่งมาทำเมื่อปีห้าสี่นะครับ
เมื่อปีห้าสี่นี่เองนะที่คืนพื้นที่ให้เนี่ย
มันอยู่ที่ผู้ปฏิบัติเจ้าหน้าที่ จะเขียน ยังไงก็ได้ที่จะให้
ลงในแผนที่อะไรไป นะครับ ค่ะ
ผมสงสัยว่า ไอ้เป็นติ่ง สี่สิบหก ไร่ในพื้นที่เป็นสปกที่เคยยกให้ไปนะ

ไอ้สิบหกไร่เนี่ยเอามาเป็นที่ฟ้องผมทางอาญา นะฮะ
ไร่อยู่ในเขตป่าสงวน
อีกห้าไร่ อยู่ในพื้นที่ป่าสองพระราชบัญญัติเลยครับ
และนอกนั้นอยู่ในสอปกรนะฮะ
ถ้าเขาจะขีดเส้นนะฮะ
หรือว่าอะไรเนี่ย ไอ้สี่ไร่มันต้องเป็นติ่งไว้
มันก็ไม่พ้นมันก็พ้น ก็พ้นไม่ไม่ถูกข้อหานี้
แต่เขาขีดตามที่เขาต้องการว่าจะอยู่ยังไงก็ได้
หมายถึงเขาเพิ่งขีดตอนที่ลงไปพื้นที่วันสองวันเนี่ย
ตอนนั้นมันเป็นป่าไม่มีป่าสักนั้นหรอก
คือตกลงเดี๋ยวนะคะ สี่สิบหกไร่กว่าอันนี้ข้อหนึ่ง
ทีนี้เรากำลังพูดถึงพื้นที่ใหญ่ที่คุณปารีนาโดนตรวจสอบ
ตกลงคุณปรินามีที่ตรงนั้นเท่าไหร่กันแน่คะ

แล้วทำไมตอนแรกพวกพันเจ็ดพันเจ็ดกัน
เข้าไปชี้แจงพอเราเข้าไปเอาซ้ำมา

คุณปรินาได้ดูเอกสารของตัวเองก่อนส่งปปชไหมคะคุณทวี

ก็คงดูตามเอกสารที่ผิดพลาดนั่นแหละคงไปอย่างนั้นนะ
อย่างนี้ครับผมอยากจะพูดถึงว่าผมมาที่ดินนี้ได้อย่างไรนะฮะ

ตกลงที่ดินตอนนี้ที่เราพูดถึงจะเอาตัวเลขไหนเป็นหลักคะ

ที่ดินเนี่ยนะ มันจะจะแจ้งไป สองพัน หรือ สามพัน หรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หรือ สองร้อยเนี่ย แจ้งเป็นตัวเลขไปนะ
แต่ข้อเท็จจริงมันอยู่ที่ว่ามันมีขอบเขตของที่ดินตัวเองอยู่แล้ว มีรั้วมีเรืออยู่แล้ว แค่ไหนก็ต้องแค่นี้
คุณปรินาเนี่ย คุณคือที่ตรงนี้คุณปรินาเข้าไปทำกินเนี่ยนะคะมากี่ปีแล้วคะ
เขาเพิ่งเข้าไปเมื่อปีห้าสองนี่เอง

แล้วที่ดินตรงนี้เนี่ยผ่านการชี้แจงหรือผ่านการแจ้งปปชไปกี่รอบแล้วคะ
ไม่เคยเลยครับตอนหลังปปชเพิ่งมาแจ้งให้ใครมีที่ดินนี่ให้แจ้งด้วยในตอน รุ่นนี้เองแต่ก่อนไม่เคยแจ้งเพิ่งมาให้ให้แจ้งในต้นรุ่น
แล้วคุณปรินาได้มาจากใครคะที่ดินเนี่ยค่ะ
ผมเป็นผู้ครอบครองมาโดยตลอด นะฮะ ก่อนปีสองห้าสองสองผมเป็นผู้แทนสองสอง อืม ค่ะค่ะ
ดูที่มาตลอด แล้วผมไม่ครอบครอง
เป็นไม่มีป่าเลย ซื้อมาจากชาวบ้าน นะที่เขาทำที่เขาทำปลูกมันสำปะหลังปลูกสับปะรด นะฮะ อยู่ก่อนแล้ว

ไม่ใช่เพิ่งปลูกตอนซื้อไม่ใช่ตอนนั้นด้วย
เขาทำมาก่อนนี่เป็นสิบสิบปีแล้ว อืม
ไม่มีป่าอะไรเลยสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวแล้วตอนที่ผม
ไปทำนั่นนะผมมีซื้อที่ดินตรงนี้นะฮะ
ก่อนปรินาเกิดอีก ตอนเขาอายุสี่สี่ห้าขวบนะ
ผมเคยพาเข้าไปหลายครั้งไปนอนที่ไร่นี้ โอ้ยเดี๋ยว
ตั้งแต่เขาสี่ห้าขวบเขาไม่รู้เรื่องเลย กำลังจะบอก
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปไล่เรียงกันเพราะว่าคนที่รู้ดีที่สุด
อาจจะไม่ใช่คุณปรินา ผมนี่แหละเขาไม่รู้เรื่องเลย
แล้วเขาไม่สนใจด้วยอยู่ที่ไหนเรียกว่ามาทำที่นี่เอง
แต่แต่เดี๋ยวเราค่อยมาไล่เรียงกันจนถึงว่า
พอเปลี่ยนมือมาเป็นคุณปรินาแล้วยังไงต่อนะคะสักครู่ค่ะ
คุยกันต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะรัฐมนตรีค่ะ
คือเท่ากับว่าที่ดินนี้เนี่ยคุณปรินารับต่อจากคุณพ่อ
ครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ได้มาเองในรุ่นของตัวเอง
โอ้ยไม่ได้เขาไม่ได้รู้เรื่องเลยได้มาตั้งแต่ก่อนก็ยังไม่เกิด
ค่ะ รวมทั้งหมดเท่าไหร่คะนับตั้งแต่ปีเมื่อสักครู่นี้ท่านบอก
ประมาณหกร้อยไร่ขาดเกินไม่เท่าไหร่หรอก
ผมพอจะจำได้อ่าผมเป็นคนจำแม่น หกร้อยแต่ไหนแต่ไรใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เพิ่งหกร้อยวันสองวันนะคะ ซื้อนานแล้วไม่ใช่โอ้ยนั่น
ที่เท่าไหร่มีเท่านั้นจะแจ้งเท่าไหร่มันเป็นไปไม่ได้หรอก
แล้วที่ข้างเคียงเนี่ยเป็นบ้านคนอยู่อาศัยเป็นที่มากินอยู่แล้ว
มันอยู่ในเขตที่หกร้อยต้องหกร้อยไปบอกเจ็ดร้อยพันหนึ่งเนี่ย
มันไม่ใช่ชาวบ้านโวยวายแน่ ที่เท่าไหร่ต้องเป็นเท่านั้น อ่า
นี่คือความเป็นจริง อะงั้นเดี๋ยวตัวเลขค่อยมาว่ากัน
ตกลงที่ได้มายังไงคะ เออ ที่ตรงนี้นะ ผมได้มาก่อนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับ
ค่ะ ผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ หลายๆรายได้มาจากเกษตรกรที่เขาทำอยู่ก่อนแล้ว
นะฮะผมซื้อมาจากพลตรีมนัสรัศมีตอนนั้นยัง ไม่เกษียณนะครับ ซื้อมาจากเขา นะฮะ ค่ะ
ยกตัวอย่างให้ฟัง ค่ะ เขาทำไร่ทำอะไรอยู่ก่อนแล้ว ทหารเนี่ยเหรอคะทหารท่านเนี่ย
พลตรีมนัสในรัศมีนี่นะจากของเขานะผมก็เลยถามว่าซื้อมาจากใคร
มายังไงนะฮะ แต่ที่เนี่ยไม่มีป่าแล้วตอนนั้นน่ะ ค่ะ
ไม่มีป่าไม่มีอะไรเลยสักต้นเดียวไม่มีไม้สักต้นเดียวอะไรหรอกนะ
ถ้าจะลุกเนี่ยจะเอาเป็นลุกก็เอาผมเลยตั้งแต่ปีนั้นแล้ว นะฮะ ค่ะ
วัดลูกป่านะฮะ ลุงไรเนี่ยตอนไอ้ที่ไปปักเขตเนี่ยนะ
ผมไปว่าลุงไรลุงไรเขาบอกผมว่า ที่ผมซื้อจากพลตรีมนัสเนี่ย
เขานี่แหละขายพลตรีมนัสผมเพิ่งรู้จักเขาเนี่ย
เมื่อไม่กี่วันนี้เอง ตอนตอนที่ซื้อเนี่ยนะคะ
ไม่รู้ว่าเป็นที่ใครซื้อขายคุณมณัฐ
เพราะผมไม่ได้ถาม ผมไม่ได้ถาม ไม่เป็นไรแต่ที่
เพราะว่าไม่รู้ไปถามทำไม ที่คุณทวีซื้อมา
ซื้อมาจากพลตรีมณัฐรัศมี พลตรีมณัฐนี่นะ
แล้วลุงไรนี่นะฮะตอนนี้อายุเจ็ดสิบแปด
บอกว่าเนี่ยเขาขายลุงไรเอง แล้วก็ที่แปลงนี้นะ ค่ะค่ะ
เขาถือครอบครองมานานโดยสืบทอดมาจากพ่อของเขา
นะครับลุงไรเนี่ยจะจะเป็นพยานอันหนึ่งอะ
แล้วเขาให้สัมภาษณ์ข่าวไปแล้วด้วย ว่าเนี่ยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นที่เขาอยู่มานานแล้ว แล้วขายผม ค่ะ เรียนถาม
แล้วเขาอยู่บ้านใกล้แล้วที่อยู่ใกล้กันด้วย
พลตรีมณัฐเนี่ยพลตรีมณัฐค่ะตอนนั้นที่ที่ได้มาคือซื้อขายกันเหรอคะ
ไม่ใช่พลตรีมณัฐก็ซื้อมาจากโรงไรนะ แล้วแล้วท่านได้จากพลตรีมนัสคือซื้อ
อีกทีหนึ่ง จำไม่ได้แล้วนะนานแล้ว ซื้อมาเท่าไหร่คะ
ไล่เท่าไหร่คะ จำไม่ได้นานแล้วนะฮะ นะฮะ
ถ้าจะเอาลุกป่านะเอาผมนะเอาพลตรีมนัสด้วยเอาลุงไรด้วย
เอาพ่อลุงไรด้วย แล้วลุงไรบอกอีกว่า ปู่พ่อเขาเนี่ย อ่า
ได้มาจากไอ้ที่แปลงนี้นะจากปู่ของเขา นี่เป็นความจริง อืม
แล้วชาวบ้านแถวนั้นนั่นแหละเขาจะมีที่ตรงนี้อยู่ด้วย
พื้นที่ทั้งผืนใหญ่เลยเหรอคะ หกอ๋อนี่เป็นส่วนหนึ่ง
ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะแล้วที่ที่นั่นมานะ
ก็ชาวบ้านแถวนั้นที่เขาครอบครองมาเหมือนอย่างนี้แหละ
แล้วแล้วตรงแล้วตรงที่กรมป่าไม้แจ้งความเนี่ยค่ะอันนี้ได้มาจากพลตรีมณัฐด้วยไหมคะ
นี่แหละอยู่ในนี้เลยผมยกอย่างลายหนึ่งที่ผมโอนมาใน
ยกให้เห็นเลยว่าแล้วทุกแปลงเนี่ยเป็นอย่างนี้หมด
ชาวบ้านเท่านั้นเป็นเจ้าของหมดและจะเป็นพยานให้ผมได้
ว่ามันเป็นอย่างนี้เขาได้มาแต่รุ่นพ่อเขา
เป็นสิบสิบปีเจ็ดสิบปีมาแล้วไม่มีป่าแล้ว ตอน
ตอนที่ซื้อเรียนสรุปถูกไหมซื้อต่อมาจากพลตรีมณัฐเนี่ยนะคะ
ตอนนั้นเนี่ย ค่ะ ผมซื้อจากพลตรีมณัฐ
แล้วก็ทำต่อเหมือนอย่างเขานั่นแหละ แล้วแล้วส่วนอื่นอื่นนะคะ
เพราะพลตรีมณัฐนี่ได้มาบางส่วนใช่ไหมคะแล้วส่วนอื่น คล้ายอย่างนี้เลย
นี่ยกตัวอย่างเป็นอันหนึ่ง นี่ซื้อมาจากกี่คนคะ ประมาณสัก ยี่สิบเก้าคนยี่สิบเก้าราย
ยี่สิบเก้ารายรายละประมาณกี่ไร่คะ ยี่สิบกว่าราย
ยี่สิบกว่ารายราย ละประมาณกี่ไร่ คะ บางทีก็เจ็ด ไร่แปดไร่บางทีก็ร้อยไร่
ห้าสิบไร่ตามแต่นี่นะเอาแหละนี่ไม่อยากเสียเวลาตรงนี้นะ
เดี๋ยวแล้วไล่เท่าไหร่คะไล่เท่าไหร่คะ ผมจำไม่ได้หรอกนานแล้วนะ
ทีนี้พอรวมกันได้ได้ทั้งหมดเท่าไหร่คะ อ่า นี่แหละประมาณนี้เลย
ร้อยไร่ ค่ะแล้วยังไงต่อไปให้คุณปรินายังไงคะอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวเวลาจะหมด นะฮะ
ให้รู้ว่าในลายหนึ่งเลย นะฮะ แล้วชาวบ้านเนี่ย ที่เขายังอยู่นี่นะ
จะเป็นพยานได้เลยว่าเขาเห็นไอ้ที่นี่นะเป็นป่าตั้งแต่เขาเกิดมาแล้ว
ไม่ใช่เป็นป่าหรอกเป็นที่ที่เขาทำมากินตั้งแต่เขาเกิดมาแล้ว
ตกลงเป็นป่าหรือไม่เป็นป่าคะ ไม่ใช่ป่าเป็นที่ทำมากินเกิดมา
เขาก็ทำมาหากินกันอยู่ที่นี่ ตั้งแต่เขาเกิดมาแล้วอย่างลุงไร ค่ะ
แล้วเขาได้มาจากพ่อของเขา พ่อของเขาก็กินอยู่ที่นี่ ค่ะ ตอน
แล้วพ่อเขาได้จะปู่ของเขาอีก ทุกคนจะเป็นอย่างนี้หมดที่ตรงนี้ เข้าใจค่ะ
คุณทวีกำลังจะคุณทวีกำลังจะบอกว่าเป็นมาอย่างนี้มานานแล้ว
ลุกป่าได้มาโดยการบุกลุกป่า นะได้มาจาก ซื้อจากคนอื่นเขา
ตอนที่ซื้อในเอกสารที่ให้กันเนี่ย บปททั้งนั้น
ส่วนใหญ่บกทถ้าจะเอาผิดกันหมดนะครับ
ติดคุกกันหมดทุกคน นอกจากที่หนองบัวครับทั่วประเทศ อ่า

ทีนี้พอมาถึงคุณปรินาคุณปรินาได้ที่จากคุณพ่อเมื่อไหร่คะ
ปี สี่สิบสี่ เอาแหละ ตรงนี้ชัดเจนนะฮะ
ได้มาจากผมซื้อมาจากพลตรีมณัฐ
นะลุงไรบอกว่าเนี่ยพลตรีเขาขายลุงไร นะฮะ
เขาขายพลตรีมนัส ลุงไรบอกว่าเขาได้จากสืบท่อสืบทอดจากคุณพ่อของเขา
แล้วเขาก็อยู่ที่นั่นด้วยเกิดที่นั่นด้วย นี่เจ็ดสิบแปดแล้ว ค่ะ

พูดง่ายว่าเขาเกิดปีเจ็ดแปดเนี่ยที่เนี่ยพ่อเขาทำอยู่แล้ว
และพ่อเขาเนี่ยยังบอกต่อว่ามาจากปู่ของเขา

เพราะฉะนั้นตรงนี้มันไม่มีป่าอยู่ตั้งแต่แปดสิบปีแล้ว
และผมเข้าไปเนี่ยผมไม่ใช่บุกลุกป่าครอบครองป่าโดยบุกลุกป่า
แล้วคุณทวีส่งต่อให้คุณปรินาเมื่อปี
อย่างนี้ครับ นะฮะในปีสี่ สี่ สี่สี่ครับ ผมสร้างฟาร์มไก่ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ
ผมสร้างฟาร์มไก่ นะฮะ จนทั้งถึงปี สามปีโรงไก่เสร็จ ค่ะ ค่ะ
ปีสี่เจ็ด ปารีณาเขา เขาต้องการที่ผมถามเขาว่าตอนอยู่อเมริกานะ ค่ะ
จะลงเลือกตั้งเออมีจะเลือกตั้งเนี่ยลูกสนใจการเมืองไหมนะ
ถามลูกชายก่อนคนโตลูกชายบอกไม่เอาถามเอ๋เขา
ผมไปถามเขาที่อเมริกาเลย นะสนใจไหมบอกเอสนใจ ค่ะ
เอ๋อยากเป็นผู้แทนเหมือนพ่อ นี่เลยนะ อ่า อ่า
ถ้างั้นถ้าเอ๋ก็ต้องเลิกเอาตอนนั้นเขาเรียนดรอยู่

ผมไม่ถามอีกเอาแน่ๆมั้ยเนี่ยเพราะว่าเนี่ยจะเลือกตั้งแล้ว
ผมไปถามเขาอีกให้แน่ใจว่าเอาพ่อเอ๋อยากเป็นผู้แทนเหมือนพ่อ
ผมก็เลยว่าปีสี่เจ็ดเนี่ยจะเลือกตั้งสี่แปดเนี่ยค่ะ
ให้เอ๋เนี่ยดบที่เรียนดรอยู่
เขาเรียนที่อเมริกา สิบสี่ ปีตั้งแต่ high school มา
ตั้งแต่เขาเรียนอยู่เขาจึงเก่งเรื่องคอมพิวเตอร์
ตกลงคุณคุณปรินาได้จากคุณทวีปีไหนคะ

ปีสี่เจ็ดก็ให้เข้ามาลงผู้แทน ค่ะ
แปดแล้ว ก็ฟาร์มไก่เสร็จ
ก็ต้องขอมาตรฐานจาก ฟาร์มไก่ อะ
เป็นมาตรฐาน เลี้ยงไก่ส่งออก ปลอดสารพิษการส่งออก
ผมก็เลยเอาชื่อของปรินาเนี่ยนะเป็นผู้ขอมาต
สถานฟาร์ม ในปี สี่เจ็ด นะครับ นะฮะแต่ผมเนี่ยเป็นคนบริหารเอง นะฮะเอาชื่อเข้ามานะฮะจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง อ่า ค่ะ ค่ะ
เอ๋เขาบอกห้าสิบสองนี่เองนะฮะ ค่ะ
เอ๋ก็บอกว่าเขาอยากบริหารฟาร์มไก่
พ่อให้เอ๋บริหารได้ไหม
ผมก็เฉยไม่ตอบอะไรเขา

ขอให้เขาเป็นผู้บริหารฟาร์มไก่ ค่ะ
ครั้งที่สามผมดูเอ๊ะเขาตั้งใจจะมาต้อมไก่

ก็เลยให้เขาบริหารฟาร์มไก่ตั้งแต่ปี สองพันห้าสิบสอง ค่ะ

เพราะอันนี้เป็นรอยต่อ
ยังเป็นเบาทอของผมอยู่หมดอะไรหมดเลยทั้ง
จะบอกว่าภาษีบำรุงท้องที่เนี่ยนะคะ
จ่ายในชื่อคุณปารีนามาตั้งแต่พศอะไรคะ
น่าจะเป็นพศสองพัน
ที่ผมที่เขาขอผมน่ะนะนะฮะ
ที่ขอผมจะเข้าไปบริหารเองอะนะ

แล้วก็เข้าไปนั่นแหละครับตั้งแต่ห้าสองมา

จากนั้นจากนั้นเชิญค่ะ
เออแต่โอนไปนะนี่ผมบอกตรงนะ
ผมไม่รู้เลยว่าโอนไปแต่เมื่อไหร่

ทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยโอนทีเดียวหรือว่าค่อยทยอย
โอนผมไปดูในหลักฐานในวันนั้นผมไปพร้อมพอเจอปปชพอดีเลยไปดูฐาน
คือเมื่อวันที่ยี่สิบเก้านี่เอง
ว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงนะเป็นชื่อเขาได้ยังไง
แล้วตกลงเป็นชื่อคุณปารีนาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ผมไปดูนะเขาโอนวันที่สิบหกมีนาคมโอนวันเดียวกันเลยครับ

เขานี่พูดความจริงเลยนะ ความจริงอันนี้เองนะครับ ค่ะ โอนไปชื่อคุณปรินาปี ปีห้าสาม
ทีนี้การจ่ายภาษีบำรุงท้องที่ที่พบท

ทีนี้จะถามจะถาม แต่เขาโอนอาจจะเห็นว่าเป็นพ่อ อ่า
นะก็เลยไป แอบโอนเฉยๆก็ได้เป็นพ่ออะไรก็ได้ เดี๋ยวถ้าสมมติเอาเอาเอาคำตอบสุดท้ายเนี่ยนะคะก็คือ

ทั้งหมดกี่ไร่คะ ทั้งหมดกี่ไร่คะ ใช่

แค่นี้แหละประมาณหกร้อยไร่นี่แหละ นะ อ่า
แล้วที่อื่นนะถ้าจะมีนะ ถ้ามีชื่อปรินาแฝงไว้ที่อื่นนะนะ ค่ะค่ะ
จะค้นได้หมดเลยครับ ปิด ไม่ได้เลย ที่อบต.อะเดี๋ยวพัก เดี๋ยวพัก
เดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยว ได้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพักสักครู่ เดี๋ยวเดี๋ยว ไปค้นได้เลยไป ค้นได้เลย ไม่มี
เดี๋ยวเราค้นกันตอนโฆษณาแป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะ
ว่าเอกสารพบทคือภาษีบำรุงท้องที่ที่ว่านี้เนี่ย
ตกลงถ้าเป็นชื่อคุณปรินาตั้งแต่ปีห้าสาม อ้าวแล้วมันมีความหมายอะไรไหม
เวลาที่แจ้งปปชแล้วตอนแจ้งปปชเนี่ยนะคะ
ไม่ตรวจอะไรเลยจริงเหรอคะถ้าบอกว่าผิดตั้งแต่แรกสักครู่ค่ะ
มาถึงรอยต่อปีห้าสามนะคะปีห้าสามเนี่ยเปลี่ยนจากชื่อของคุณทวีไกรคุป

ใช่คือที่ที่เป็นเอกสารสิทธิ์เนี่ยเมื่อกี้พูดไปแล้วอันนี้นะ

แต่ไม่ใช่เป็นโบทเนี่ยผมจะใช้ตัวแทนของผม
นะฮะ อ่าเมื่อกี้พูดไปแล้วอันนี้นะ อ่า
ทำไมอะคะมันมีความหมายต่างกันไหมคะ
ก็ต่างกันที่ว่าแต่ก็เป็นของผมนั่นแหละ

ตอนที่ตอนที่โอนมาเป็นของคุณปรินาทั้งหมดเนี่ย

จากข้อมูลเก่านี่หมดเป็นข้อมูลเก่า
ซึ่งหลังจากนั้นเป็นชื่อคุณปรินาคนเดียวใช่ไหมคะ
ใช่โอนมาวันเดียวเลยสิบหกมีนาคม

แต่ที่โอนไปนะ ผม ไม่ทราบว่าใครโอน
ไม่ได้บอกผม เมื่อกี้พูดไปแล้วพูดไปแล้ว
ไม่ได้บอกผมไม่ทราบนะฮะ
มาทราบเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าที่พูดไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ไปดูจึงรู้ว่ามีการโอนเป็นชื่อของปรินาทั้งหมด

แล้วก็มีรายชื่อคนหนึ่งที่ผมให้แทนผมเนี่ย

ชื่อที่โอนลายเซ็นที่โอนไม่เหมือนคนนี้เลย
ฟ้ากระดินเลยนะครับ

ก็เลยตรงนั้นก็เลยในในทางกฎหมายนะ
ก็เป็นที่ของปรินาไป
อ้าวแต่ว่าแต่ว่าคุณทวีไม่รู้เรื่องตอนโอนเหรอคะ
ไม่มีใครบอกเลย เพิ่งรู้นั่นแหละเป็นของชื่อของเขา
นะฮะ เขาเข้าใจแล้วนะ

คือการโอนเนี่ยนะ
ผมไม่ทราบเลยไม่ได้บอกผม
ถ้าบอกผมผมก็บอกโอ้อย่าเพิ่งโอนเลย
นะฮะ และใครโอนก็ไม่ทราบ
นะฮะเพราะโอนนี่มันง่าย

ผู้ใหญ่บ้านเองก็ยังข้อเท็จจริงได้ว่า

หรือใครมาโอนกันยังไงเนี่ยนะ

อย่างนี้จริงแล้วคุณทวีไม่ได้เต็มใจให้
ที่ดินกับคุณปรินาตั้งแต่ปีนั้นเหรอคะ?

ผมก็ต้องให้เขาอยู่แล้วไอ้เนี่ยนะ
ถ้ายังมีสิทธิ์ครอบครองอย่างนี้อยู่นะฮะ

แล้วตอนที่คุณปรินาแจ้งกับปปชเนี่ย
คุณทวีรู้ก่อนไหมคะว่าคุณปรินามีมีที่อย่างนี้

ถ้าเอ๋จะแจ้งเนี่ยให้บอกพ่อก่อนนะ

นะผมจะบอกแล้วเอ๊ะทำไมเอ๋แจ้งมาอย่างนั้นล่ะ

เพราะพ่อไม่รู้เลยว่าเอ๋มีมากขึ้นอีกตั้งพันไร่เนี่ย
หรือไปได้จากคนอื่นมาคะที่ไม่ใช่ของคุณพ่อนะ
ถ้าเป็นชื่อของเขามีนะค้นในนั้นได้
ในนี้จะมีสระบบหมด ค้นได้เลย

แล้วเขาอาจจะโอนซ้ำซ้อนก็ได้

อ้าวแล้วคุณปรินาคุณปรินาไม่ได้ตรวจเอกสารตัวเองก่อนเหรอคะ?
ก่อนส่งให้ปปชคือมันของเราใช่ไหมคะ

แต่ว่ามันต้องตรวจก่อนส่งเจ้าหน้าที่สิคะ
ต้องตกใจสิคะว่าโผล่มาจากไหนเป็นพันไร่อย่างนี้ค่ะ
เขาก็อาจจะมีชื่อตามเอกสารที่โอนนะนะ

แต่เขาโอนจากคนซ้ำ
โอนจากชื่อซ้ำนะโอนสองครั้งนะเป็นชื่อของเขา
นะฮะ อันนี้ มันสืบได้สืบได้ สืบจากเอกสารนี้ ได้ ไม่น่า เชื่ออะอะได้ได้แต่ทีนี้ ทีนี้ คุณผู้ชมคะคือคุณทวีคะเหลือเวลาอีกนาทีสองนาที

แต่คุณทวีมีอะไรอยากจะชี้แจงนอกเหนือจากที่ที่ฉันถามไปไหมคะ
คือ ประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ
เพราะว่าเอ๋เขาเป็นคนที่พูดในสภาเนี่ยแรง
และเขาเนี่ยพูดเปิดโปรงนะฮะ

อดีตนายก นะฮะทุจริตคอร์รัปชันหนีโทษจำคุก นะฮะ ไปสวยสุขอยู่ต่างประเทศ ค่ะ
ลูกน้องติดคุกหัวโต เขาพูดเปิดโปงเนี่ยหลายครั้งนะครับ แล้วก็ เขาเนี่ย
ทางพรรคเนี่ยให้เขาเนี่ยเป็น คล้ายพิทักษ์ นะฮะท่านนายก กับ
ท่านเอกประวิทย์นะฮะ เขาก็ แล้วไง พูดเต็มที่เต็ม
นายกที่หนีคดีไปนะทุจริตโครงการจำนำข้าวหกร้อยล้าน
รัฐบาลนี้เนี่ยต้องกู้มาเพื่อใช้หนี้ที่ทุจริตไปอีก
นะครับ นะฮะ โดยที่ สิ่งเหล่านี้ มันเป็นขบวนการ ทาส ที่รับใช้
อำนาจเก่า นะฮะ ที่จะล้ม ล้มล้างปรินาทุกวิถีทางที่กำจัดปรินา
ไม่ให้ปิดปากปรินา ค่ะ ไม่ให้มีโอกาสที่จะ
ได้พูดในสภาต่อไปอีกถึงขั้นที่จะ ถึงขั้นที่จะจำกัดให้พ้นจากการเป็นสส
เพื่อจะจำกัดไม่ต้องมาพูดที่นี่อีกนะฮะนะเป็นเกมการเมือง
ผมสงสารลูกสาวผม นะฮะ นะฮะ เขา ผมไม่คิดเลยว่าวันนี้
นึกถึงอดีต ผมได้ที่นี่มาตั้งแต่ เขายังไม่เกิด
เคยพากันไปเล็กๆโดยที่เขาไม่รู้เรื่องเลย ค่ะ
และวันนี้เขาถูก เป็นผู้ต้องหาบุกรุกป่า นะครับ
โดยที่เขาเนี่ย นะฮะไม่ได้บุกลุกป่าแม้ว่าเขาจะได้มาโดยอันนี้ก็ตามครับ
ได้จากที่พูดไปแล้วหลายชั้นหลายเชิงเลยหลายหลายชั้นมากเลยเกย
เขาทำมาต่อตลอดแล้วซื้อมานะฮะผมสงสารเขา ที่ถูกเกมการเมืองเล่นงาน ค่ะ
ขอขอนิดเดียวค่ะที่ขอย้อนกลับไปแล้วก็ผู้ใหญ่ ในพรรคนะครับ นะฮะ
อย่าไปโยงใยถึงพรรคพลังประชารัฐมันเป็นเรื่องส่วนตัว เข้าใจค่ะ
ไม่มีใครมาช่วยผมเลย ผมบอกพล คุณ ธรรมนัสไปว่า นะฮะ ค่ะ ค่ะ
ขอไม่ต้องมาช่วยเหลือผมหรอกผมขอความเป็นธรรมอย่างเท่านั้นเอง ค่ะ
นะฮะแล้วไม่มีผู้ใหญ่คนไหนเนี่ย มาช่วย ผมพอใจ ค่ะ ค่ะ
เขาจะได้ทำงานในหน้าที่ของเขาเนี่ยแม้ทั้งนายกหรือท่านรองนายกประวิตร ค่ะ
ไม่ได้มาช่วยอะไรทั้งสิ้นเลย ขอความเป็นธรรมนั่นเองครับ ค่ะค่ะ
ผมต้องการให้เขาทำหน้าที่อย่างโปร่งใส กับประชาชนนะครับ ค่ะ
เขาไม่ได้มายุ่งมาเกี่ยวไม่มามีใบสั่งเขาจึง
สู้ให้เต็มร้อยอะไรให้นะอย่าไปโทษท่าน

เพราะผมต้องการให้ท่านทำหน้าที่อย่างโปร่งใสไม่ต้องมาช่วยผม

สุดท้ายกรณีที่โอนเป็นชื่อคุณปรินา
แล้วคุณทวีไม่รู้เนี่ยคุณทวีจะกลับไปเอาผิดกับใครที่เกี่ยวข้องตอนนั้นไหมคะ
ขอคิดก่อนอันนี้นะ จะเอาหรือไม่เอาผิดนะนะ นะฮะ นะครับ
เพราะว่าที่โอนไปนะก็เป็นของลูกสาวของผม
ซึ่งผมตายไปก็ต้องให้เขา แต่ผมอันนี้ ค่ะ
ความจริงแล้วเนี่ย เราพูดความจริงไปเลย นะฮะไม่ทราบจริงๆ
อันนี้นะแล้วใครโอนก็ไม่ทราบ แต่เป็นชื่อของปรินา เดี๋ยว

เดี๋ยววันนี้หมดเวลาแล้วจริงๆค่ะวันนี้ยังไง
เสียดายหมดเวลาเร็วจัง ค่ะยังไงวันนี้หมดเวลาก่อนค่ะขอบคุณคุณทวีไกรคุปนะคะขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณครับ
เหลือประเด็นเต็มเลยค่ะยังไม่ได้มีประเด็นเฉพาะตัวคุณทวีด้วยนะคะวันนี้ก็มีข่าวตามมานะคะ
เดี๋ยวอีกสักครู่ชมในไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะมีอีกหลายข่าวใหญ่ของวันนี้วันนี้สวัสดีค่ะ